ที่จังหวัดจันทบุรี ณ ขณะนี้เองเนี่ยการปฏิบัติการค้นหาก็เตรียมจะนำอากาศยานไร้คนขับนั้น
ขึ้นบินเพื่อที่จะช่วยด้วยอีกแรงหนึ่ง เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนี้พร้อมกันกับผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีคุณอารยาโพจาครับ เชิญครับ
ค่ะทีมค้นหานั้นยังไม่หมดความหวังลงไปเลยซะทีเดียวนะคะ
และขณะที่กองทัพอากาศนั้นก็ได้ส่ง ยู เอ วี เพื่อที่จะทำการบินในคืนนี้นะคะ
หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ พลอากาศเอกสุทธิพงศ์อินทรียง
ผู้บัญชาการกรมควบคุมการปฏิบัติการทางอากาศ
เดินทางมาเป็นตัวแทนของผู้บัญชาการทหารอากาศ
เพื่อชี้แจงการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานที่ศูนย์หายจากการปฏิบัติภารกิจ
ซึ่งการค้นหานั้นล่วงเลยเข้ามาถึงชั่วโมงที่ห้าสิบสามแล้วค่ะ
หรืออากาศยานไร้นักบินทางยุทธวิธีค่ะเพื่อมาใช้ในการค้นหาค่ะ
ซึ่งจะสามารถปฏิบัติการบินได้มากกว่า สิบสอง ชั่วโมงนะคะ
รัศมีการบินนั้นควบคุมถึงสองร้อยกิโลเมตรค่ะ
ปฏิบัติการได้ทั้งทางวิ่งปกติและทางน้ำด้วยนะคะ
ซึ่งมีระบบอากาศยานทั้งเครื่องยนต์ในส่วนของการควบคุมการบิน
อุปกรณ์นำร่องนะคะอุปกรณ์การสื่อสารและอุปกรณ์ควบคุมภารกิจค่ะ
และจะควบคุมด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลด้วยนะคะ
ซึ่งภารกิจนั้นจะเริ่มปฏิบัติในคืนนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
และเสร็จสิ้นภารกิจในวันพรุ่งนี้หกนาฬิกาค่ะ
ขณะที่ชุดปฏิบัติการพิเศษนะคะจากกองพันลาด
ระเวนกองพลนาวิกโยธินค่ะจำนวนยี่สิบกว่านายนะคะ
ก็นำโดยนาวาเอกเริงราชอุทธิเศษค่ะ
เสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี
นำกำลังนั้นเดินเท้าไปยังจุดหน่วยคลองหินเพลิงนะคะ
ทางด้านทิศตะวันตกค่ะและเลาะไปตามหน้าผานะคะ
ก่อนที่จะโรยตัวลงมายังจุดรอยต่อที่เขาชะเมาเชื่อมกับผาดำค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้นะคะความสูงชันจะสูงถึงเก้าสิบองศาเลยทีเดียวค่ะ
และเป็นจุดที่มีการพบความผิดปกติของต้นไม้นะคะ
ซึ่งจากการเข้าค้นตลอดทั้งวันในวันนี้ก็ปรากฏว่า
มีจุดที่คาดว่าน่าจะเป็นร่องรอยของทางนักบินนะคะ
ซึ่งก็ได้ทำการมาร์คพิกัดเอาไว้ค่ะ
และทำการค้นหานะคะว่าจะพบร่องรอยของนายทหารอากาศทั้งสามนายหรือไม่นะคะ
ซึ่งบริเวณจุดนี้เป็นจุดร่องเขาลึกค่ะ
เมื่อเทียบกันแล้วนะคะถือได้ว่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งค่ะ
ที่จะเริ่มทำการค้นหาในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขณะที่ชุดร่มบินจากทางกองทัพเรือกองทัพอากาศและหน่วยบัญชา
ขออภัยค่ะหน่วยทหารพรานที่สิบสามนะคะ
และเอกชนจากทางจังหวัดจันทบุรีตราดและระยองนั้น
ก็เริ่มทำการบินเพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่นะคะ
แต่กลับพบอุปสรรคค่ะซึ่งเป็นกลุ่มฝนปกคลุมไปทั่วเทือกเขาชะเมาค่ะ
ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการบินนะคะและตลอดช่วงวันนี้ทั้งวัน
การค้นหานั้นกลับไม่เป็นผลค่ะจึงต้องยุติภารกิจไปก่อนนะคะ
ขณะที่ชุดปฏิบัติการเดินเท้าหลายจุดในวันนี้แม้ว่าจะมีการพบเบาะแสต่างๆนะคะ
แต่เมื่อทำการเข้าค้นหาแล้วก็ยังไม่พบร่องรอยค่ะ
ของเฮลิคอปเตอร์รวมถึงนายทหารทั้งสามนายนะคะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะจะเริ่มทำการค้นหาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขณะที่มีกำลังพลจากมณฑลทหารบกที่สิบเก้านั้นได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายค่ะ
จากอาการไหลหลุดนะคะซึ่งก็ได้มีการนำส่งต่อที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
สำหรับการปฏิบัติการประกอบกำลังในการปฏิบัติการในวันนี้ค่ะ
ทางพลเอกธีรชัยนาควานิชนะคะผู้บัญชาการทหารบกนั้น
ได้จัดส่งชุดปฏิบัติการพิเศษจำนวนสองชุดค่ะ
จากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะคะมาสนับสนุนภารกิจค่ะ
เพราะมีความชำนาญในพื้นที่ป่าเขาด้วยนะคะ
แต่เมื่อเกิดพายุฝนค่ะจึงไม่สามารถที่จะทำให้นำเฮลิคอปเตอร์ทั้งสองลำ
จึงต้องไปจอดพักคอยอยู่ที่ค่ายตากศิลป์จังหวัดจันทบุรีค่ะ
และจะเริ่มปฏิบัติการอีกครั้งในวันพรุ่งนี้
เนื่องจากว่าในวันนี้ได้มีการมาร์คพิกัดไว้แล้ว
ว่ามีจุดเพ่งเล็งที่จะต้องเข้าปฏิบัติการในวันพรุ่งนี้นั้น

ค่ะความยากลำบากของหน่วยบัญชาการอากาศยาน
ความยากลำบากของอากาศโยธินนะคะและนาวิกโยธิน
ในการปฏิบัติภารกิจในวันนี้นั้นจะเป็นอย่างไร
ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ถ้า อากาศปิดฮอขึ้นไม่ได้ช่วงบ่าย
เราจะต้องเดินเท้าขึ้นแล้วก็อาจจะต้องไปนอนข้างบน
ตามจุดที่เราได้เบาะแสมานะครับ

วิเคราะห์ตามรุดเส้นทางที่
เฮลิคอปเตอร์เขาบินตามรถขึ้นมาจาก ศูนย์ที่ฐานฐานของเขานะ
ปฏิบัติการแห่งความหวังของสองนักรบพิเศษไทย
ที่พยายามช่วยค้นหาสามชีวิตลูกทัพฟ้า
เดินหน้าอย่างต่อเนื่องแม้ฝนและสภาพอากาศ
คือปัจจัยหลักที่พร้อมทำลายความหวังของพวกเขาให้ลดน้อยเหลือลงทุกที พวกเขารู้ดี
ยิ่งผ่านเวลาไปนานเท่าไหร่สามชีวิตลูกทัพฟ้ายิ่งกดดันมากขึ้นทุกขณะ
การวางแผนเข้าพื้นที่อย่างรัดกลุ่มรอบครอบและรวดเร็ว
เพื่อเข้าถึงตัวลูกทัพฟ้าทั้งสามชีวิตให้เร็วที่สุด
จึงทำให้อากาศโยธินและลูกทัพฟ้าทุกคน
อยากพบสกอร์เปียนให้มากที่สุดในเวลานี้
ในทุกคำสั่งปฏิบัติการของหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษ
สะท้อนให้เห็นถึงความห่วงใยและต้องการพาน้อง

เพราะเมื่อจบการสั่งการจะมีประโยคพวกเราจะไม่ทิ้งกัน
ทัพฟ้าจะไม่ทิ้งใครและจะไม่หยุดค้นหา
จนกว่าจะเจอเพื่อนจะเจอน้องของพวกเรา
กล้องมือถือ
รีคอนชุดปฏิบัติการพิเศษจากกองพันลาด
จึงเข้าเพิ่มความหวังให้กับกองทัพอากาศมากขึ้น
และเพื่อเพิ่มความหวังให้สูงขึ้นอีก

จึงถูกร้องขอให้มาสนับสนุนในภารกิจนี้ด้วย
ก็ห่วงตรงนี้ครับ ก็ได้ร้องขอขึ้นไปครับ ครับ ก็ ผมผม กำลังดำเนินการให้ผมเรียนไปตามสายบัญชาครับเรียนไปที่กองทัพครับกองทัพกำลังดำเนินการครับอ๋ออันนี้แล้วแต่ทางหน่วยเดี๋ยวจะ แจ้ง ทางผบทบแล้วใช่ไหมคะ ทางผบทบตอบกลับมาว่ายังไงบ้างคะ
ระบุครับขอให้เป็นหน่วยรบพิเศษครับ ที่ชำนาญพื้นที่ป่าภูเขาครับ สามรบพิเศษอันเลื่องชื่อของกองทัพไทย
จึงเปรียบเหมือนความหวังของลูกทัพฟ้าทุกคน
ที่จะพาเพื่อนพาพี่พาน้อง
ของพวกเขากลับออกมา
เพราะเชื่อว่าจะไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลัง
และจะไม่หยุดจนกว่าจะเจอสกอร์เปียน
ถึงแม้จะยุติการค้นหาชั่วคราวในส่วนของภาคพื้น
แต่ว่าชุดปฏิบัติการที่อยู่บนเชิงเขานั้น

และจะค้นหาต่อเนื่องจนถึงช่วงเช้าเช่นเดียวกัน
ก่อนที่จะมีการสับเปลี่ยนกำลังขึ้นไปค่ะ
และทางกองทัพอากาศนั้นเองก็ยืนยันนะคะว่า

กว่าจะพบทั้งสองนักบินและหนึ่งช่างเครื่องค่ะ

อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน